การเดินทางช่วงนี้นะครับต้องระมัดระวังโดยเฉพาะการขับขี่ยวดยานพาหนะ
เพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขนั้นก็ยืนยันนะครับว่า
ต่อให้มีกฎเข้มงวดเท่าไหร่ก็ตามแต่อุบัติเหตุคงอาจจะเกิดขึ้น
แต่ก็เตรียมแผนรับมือเอาไว้แล้ว
และถ้าหากว่าใครที่ฝ่าฝืนกฎกติกาต่างๆนะครับกรมควบคุมประพฤติ
จะส่งเข้าบำเพ็ญประโยชน์และลงโทษด้วยการเข้าไปอยู่ในห้องดับจิตครับ
นายแพทย์โสพลเมฆทนนะครับประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
พูดถึงกรณีการลงโทษผู้กระทำความผิดตามพรบจราจรที่ผ่านมา
จะใช้การบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะเช่นทำความสะอาดถนนกวาดลานวัด
เพื่อให้ผู้ที่กระทำผิดนั้นรู้สำนึก
ทางกรมควบคุมประพฤติเสนอมาตรการบำเพ็ญประโยชน์เพิ่มเติมครับ
โดยให้เข้าไปช่วยเหลืองานในห้องดับจิตของโรงพยาบาล
แต่ไม่ได้ให้เข้าไปอยู่ในนั้นเพียงลำพังนะครับ
จะมีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลคอยดูแลด้วย
พร้อมทั้งให้ช่วยบุคลากรสาธารณสุขในการดูแลผู้ป่วยอุบัติเหตุด้วย
ก็เพื่อให้ผู้กระทำความผิดนั้นได้รับรู้
แล้วก็สำนึกผิดต่อผลของการกระทำหรือผลที่เกิดขึ้น
และให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
ก็พูดถึงทางกรมควบคุมประพฤตินั้นได้เสนอเข้าที่ประชุมครม.แล้วนะครับ
โดยคอรมอลมีมติเมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
และจะเริ่มพิจารณาในกลุ่มที่กระทำความผิดพรบจราจรหลังเทศกาลสงกรานต์
จะสามารถบังคับใช้ได้นะครับคุณผู้ชมต้องให้ศาลสั่งการ
จากนั้นผู้กระทำผิดต้องมารับทราบบทลงโทษ
และทำข้อตกลงร่วมกันกับกรมควบคุมประพฤติต่อไปนะครับ